มีเรื่องน่ายินดีนะครับเป็นข่าวใหญ่สำหรับวงการกีฬาก็คือ
ผลงานของนักแบตมินตันไทยไปแข่งขันนะครับ
ในรายการซูเปอร์ซีรีส์ก็คือออลอิงแลนด์ที่อังกฤษ
นี่ชนะแชมป์โอลิมปิกคนล่าสุดเลยก็คือเฉินหลงนะครับ
ในประเภทชายส่วนรัชนกเนี่ยทำฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยในประเภทหญิงเนี่ยฟอร์มถือว่า พวกมือวางเนี่ยไปตามนัดส่วนทางฝั่งผู้ชายเนี่ยของเรา
ถือว่าเป็นหนึ่งที่ทำให้มือวางเขาไม่ไปตามนัดเพราะว่าเราปราบเขาได้แล้วก็มีโอกาสนะครับในรอบต่อไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะครับมีหลายข่าวน่าสนใจนะครับดูแบดมินตันกันก่อนแบดมินตันนะครับสำหรับ All England นะครับ
ในรอบสิบหกคนสุดท้ายหญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์ครับ
มือแปดของโลกเจ้าของแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์
รายการติดต่อกันในสามสัปดาห์เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ทำให้เธอนั้นขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกในขณะนั้น
ชุดแดงนะครับน้องเมย์ลงเล่นรายการนี้
เป็นรายการแรกของปีหลังจากที่เจ็บยาวนานมากนะครับ
แล้วก็ใช้เวลา สามสิบแปด นาทีเอาชนะ
ชูยาฉิงนะครับจากไต้หวันไป
เกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ
รายการนี้เป็นปีที่ห้าติดต่อกันก็คือมาตรฐานนั้นเท่าเดิมนะครับ
หลังจากนี้ครับก็ต้องไปต่อให้ได้นะครับ

ซึ่งเป็นการรีแมชกันนะครับในรอบแปดคนเมื่อปีที่แล้ว
ก็คือการเข้ารอบชิงนะครับในปีสองพัน
สำหรับมารินหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบ

ทุกครั้งที่เจอกันก็จะบอกนะครับว่ามารินเนี่ย

ก็ฝึกกับน้องเมย์นี่แหละครับแล้วก็ทำให้เธอนั้นเป็นนักแบตที่น่ากลัวในตอนนี้
ถึงแม้จะเป็นมือสองของรายการแต่เธอก็วนเวียนอยู่ในอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกนะครับ อืม
ส่วนผู้ชายที่ผมเล่าให้ทั้งสองท่านฟังนะครับคุณผู้ชมน่าจะชื่นชมแล้วก็ยินดี
แล้วก็เราดีใจไปแล้วกับเขาครั้งนึงนะ
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นถึงมือเก้าของโลกอันดับตกมานิดนึงนะครับ
ตกมาอันดับสิบสองของโลกแต่ฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่ากลับมาอีกครั้งนะครับ
ในชุดสีดำสร้างเซอร์ไพรส์เลยครับพลิกล็อกชนะเฉินหลงมือห้าของรายการจากจีนนะครับ
แชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบสาม แล้วก็ สองพันสิบห้า
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยครับเป็นเหรียญทองนะครับเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก
ที่ริโอเกมนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาชนะไปสองเกมรวดนะครับ
ถือว่าเด็ดขาดมาก ยี่สิบเอ็ด สิบหก และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับ
โดยช่วงท้ายเซตสำคัญเนี่ยนะครับเสมอกัน สิบเก้าต่อสิบเก้า
แล้วเฉินหลงเนี่ยมาเสียแต้มสำคัญนะครับทำให้เราขึ้นแท่น ยี่สิบ สิบเก้า
เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อมากแล้วเป็นครั้งแรกที่ธนงศักดิ์เนี่ย
สามารถเอาชนะเชิญหลงได้หลังจากเจอก่อนเนี่ยสิบครั้ง
แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับสองมากเพราะว่ารอบแปดคนเนี่ยสองจะเจอกับทางชัวเทียนเฉินมือเก้าของโลกจากไต้หวันก็สู้ได้

ถือว่าเราไปตามนัดในรอบแปดคนสุดท้าย
ที่เป็นเป้าหมายของนักแบตไทยนะครับ